ไปต่อกันที่เรื่องราวร้อนกันดีกว่า

มันร้อน จนแบบว่าต้องใส่เสื้อผ้าแบบน้อยชิ้นอะ

ดาราสาวหลายคนเนี่ยเขาแบบเริ่มแบบสลัดสะบัดสะบัดผ้ากันแล้วนะคุณ
แบ๊วอย่างนี้เขาหมดยุคกันไปแล้วไง
เราก็จะได้เห็นเรื่องราวพัฒนาการ
ที่ก้าวกระโดดของคนในวงการบันเทิง

ตัวโตขึ้นมากตาโตขึ้นมากเลยนะคะ
จะมีใครที่มีพัฒนาการโตขึ้นบ้างไปดูกันค่ะ
พยายามสลัดภาพนางเอกวัยใส
โดยการกระโดดมาชิมล้างถ่ายแฟชั่นเซ็กซี่ถึงสองเล่มเมื่อปีก่อน
แต่ก็ต้องยอมรับว่าใบเฟิร์นพิมชนก
อวดโฉมเปรี้ยวจี๊ดไม่ค่อยขึ้นสักเท่าไหร่นัก
เพราะสุดท้ายดูหนุ่มจะเทใจให้กับภาพลักษณ์เรียบร้อย
คงความสวยหวานน่ารักอย่างเช่นที่เธอแจ้งเกิดในวงการมากกว่า
ส่วนนางเอกหน้าหวานแต้วนัทพรก็เป็นอีกคน
ที่พอมีภาพสวมบิกินี่เริงร่าริมหาด

ก็โดนดราม่าเบาเรื่องการวางตัวไม่เหมาะสม
เพราะที่ผ่านมาคนติดภาพการเป็นนางเอกเรียบร้อยมาโดยตลอด
จนเธอต้องชี้แจงว่าวุฒิภาวะและวัย
ก็โตพอที่จะเป็นตัวของตัวเอง
อีกทั้งที่ผ่านมาก็ไม่เคยวางตัวให้เป็นนางเอกเรียบร้อย
ก่อนจะมีภาพโชว์วิวแช่ออนเซ็นที่แดนประดิบออกมาย้ำว่า

แต่ถึงอย่างนั้นแต้วนัทพรก็ยังไม่มีแฟชั่นเซ็กซี่
เหมือนเช่นนางเอกคนอื่นในวงการ

ต้องยกให้กับการสลัดภาพสาวแบ๊วของหนึ่งในดูโอฝาแฝด
เนยวรัฐาที่ยอมอวดผิวหมดจด
จนได้รับเสียงกล่าวขานว่าแซ่บซ่อนรูปอยู่ไม่น้อย
และที่เพิ่งจะปรากฏโฉมในคอลัมน์มาลัยไทยรัฐไปหมาดๆ
คือนางเอกสาววาวานิชารี
ที่ปีนี้เธอมีผลงานวิวออกมาสถานแผงหนังสืออีกครั้ง
แถมยังฮือฮามากกว่าเดิมกับบิกินี่ตัวจิ๋ว
อวดหุ่นสวยสวดส่งองค์เอวเป๊ะเวอร์
แทบไม่เหลือเขานางเอกวัยใสสมัยเข้าวงการใหม่เลยทีเดียว
แต่ถ้าจะถามว่าแล้วใครล่ะสาวแบ๊วที่ฮอตที่สุดของหน้าร้อนนี้
ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐทีวีต้องยกให้สาวแว่นตาโต

หวานใจของนักร้องชื่อดังคัตโตะวงลิปตา
ที่ทำให้บัลลังก์สาวเซ็กซี่ต้องรีบบรรจุชื่อของเธอลงไปด้วย
เพราะแฟชั่นบนปกนิตยสารมาส
ที่เธออวดโฉมไซส์บิ๊กเบิ้มในชุดบิกินี่ตัวจิ๋ว

กลายเป็นเครื่องหมายการันตีว่าเธอคนนี้
ไม่ได้มี ดีแค่เสียง ร้องอย่างเดียวซะแล้วล่ะค่ะ เอ่อเป็นชุดว่ายน้ำด้วยค่ะ

คุณช่วงนี้อากาศมันร้อนใช่ไหมอากาศมันเปลี่ยนแปลงใช่ไหม

เลยไม่ สบายเอออากาศ เปลี่ยนแปลง บ่อย ปอดบวมกันใหญ่เลยทีนี้ ตาย แล้ว เราสองคนอยู่ตรงไหนแบ๊วก็ไม่ขึ้นเซ็กซี่ก็ไม่ได้

อยู่ตรงนี้ละกันอยู่แบบนี้ต่อไป